เข้าสู่รายการเกมต่อชีวิตครับคุณผู้ชมครับวินาทีต่อไปนี้นะฮะสำคัญมากเพราะครอบครัวของป้าทองบนจากสมุทรประการจะต้องร่วมแรงร่วมใจกันพลิกวิกฤต
ให้เป็นโอกาสจะสามารถคว้าเงินทุนสูงสุดหนึ่งล้านบาทกลับไปต่อชีวิตต่อลมหายใจให้กับคนในครอบครัวได้

ถ้าตอบถูกหนึ่งข้อรับ ห้าพัน บาท
ตอบถูกสองข้อรับหนึ่งหมื่นบาท
ตอบถูกสามข้อรับหนึ่งแสนบาท
ถ้าโชคดีตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อ
รับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท

ต้องร่วมแรงร่วมใจกันนะ พร้อมไหมครับ ถ้าพร้อมแล้วเชิญป้าทองบนมาต่อชีวิตเป็นคนแรกครับ จ้ะ พร้อมจ้ะ
รู้สึกยังไงบ้างครับที่มายืนตรงนี้แล้ว คำถามทั้งหมดเนี่ยนะครับ ตื่นเต้น
เป็นเรื่องใกล้ตัวของคนในครอบครัวแล้วก็เป็นความถนัดของคนในครอบครัวอีกเช่นกัน
มีด้วยกันทั้งหมดห้าเรื่องพร้อมไหมฮะ
พร้อมค่ะ ถ้าพร้อมแล้วมาดูโจทย์คำถามทั้งหมดห้าเรื่องพร้อมกันเลยครับ
คำถามทั้งหมดห้าเรื่องมีดังนี้
เรื่องที่หนึ่งจ๊ะอาสยาม
เรื่องที่สองส้มตำ
เรื่องที่สามสมาชิกในบ้าน
เรื่องที่สี่ความรู้ระดับชั้นป สี่
เรื่องที่ห้าไทยรัฐทีวี

ป้าทองบนเลือกเรื่องส้มตำครับ

มีอาชีพขายไก่ย่างส้มตำเหรอครับ

แต่เลี้ยงคนหลายคนก็รุ่มดอน

เขาชอบสั่งอะไรกินมากที่สุด
ปูปลาร้า อร่อย ป้าตำอร่อยไหม แผน แม่ทำอร่อย
ครับ ทั้งส้มตำแล้วก็ไก่ครับ มะเหมี่ยวชอบกินอะไรฝีมือแม่
ชอบกินส้มตำเพราะอร่อยดีค่ะ
นัดกันมาใช่ไหม เขากินทุกวันนะส้มตำอะ
เขากินทุกวันนะ ร้องให้กินตำทุกวันเลย
สมาธิดีดีนะครับพร้อมไหมครับ พร้อมจ้ะ
ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญอุปกรณ์สำหรับโจทย์ข้อนี้ครับ
เป็นยังไงล่ะ อืม ซึ่งตอนนี้นะมีตัวอย่างแล้วหนึ่งจานนะฮะ
แต่เดี๋ยวก่อนมีครกให้มีสากมีเครื่องตำให้เรียบร้อยนะครับ
แล้วก็จะมีถั่วมีน้ำตาลปี๊บ มีกุ้งแห้งนะฮะแล้วก็มีปูเค็มนะครับ
แล้วก็มีน้ำปลาน้ำปลาร้ามะเขือเทศมะนาวกระเทียมพริก
เสร็จแล้วหน้าตาออกมาก็จะเป็นแบบนี้นะครับคุณผู้ชมครับ
อันนี้คือตำไทยใส่ปูนะครับ ไม่รู้ว่ารสชาติจะเป็นอย่างไร
ทำออกมาแล้วนะฮะรสชาติต้องให้ได้กลมกล่อมแบบนี้นะครับคุณผู้ชมครับ
เสร็จแล้วนะครับเราก็จะใส่จานเอาไว้สองจานเท่านั้นสองครกเท่านั้นเอง
วันนี้ต้องการผู้ช่วยไหม เอาใครมาช่วยดี ต้องการ ยายดอกไม้
ลองเรียกเขาสิเขาจะมาไหมอย่าเพิ่งจะฝักมือนะลองเรียกสิ
ก็พูดแล้วนะดอกไม้มา
ขอเชิญผู้ช่วยครับ
เดี๋ยวก่อน ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ

โจทย์สำหรับเรื่องนี้ก็คือตำไทยหนึ่งตำปูปลาร้าอีกหนึ่ง
ภายในเวลาสามนาทีครับ
ป้าขายส้มตำมายี่สิบกว่าปี เมนูที่อร่อยที่สุดก็คือตำไทย
ป้าคิดว่าป้าทำได้ กดเลย เตรียมตัว
เอาเลยเอาเริ่ม
พอแล้วยังเร็วเร็วเร็วไป

เร็วเร็วเร็วเร็ว พอแล้ว

เร็ว
เร็วเร่งมือหน่อยครับเวลาจะหมดปูเลยไหมปูปู
ปูเลยปู เทเลยเร็ว ป้าไปป้าไปตีละครั้งเร็ว และป้า

ไหม อร่อย รักนางตัวเนี้ยหอมมากเลยอะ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

แผน ตอนนี้หนูเรียนชั้นปห้าใช่ไหมลูก ครับ ใช่ครับ
ก็เลยเราก็เลยนำความรู้ระดับชั้นปสี่มานะลูกนะ
ยังพอจำได้ไหมของปสี่อะลูก จำได้ครับ
จริงแล้วเนี่ยที่เรียนมากที่สุดเลยในชั้นปฐมเนี่ยนะครับ
ที่ต้องมีทุกวันนี้ก็คือภาษาไทยไหม
คณิตศาสตร์ ใช่ไหมลูก ตอนนี้มาคุยกันถึงเรื่องภาษาไทยก่อน ใช่ครับ
เรื่องมาตราตัวสะกดนึกออกไหม
แผนเนี่ยแม่อะไรสะกด

ตัวอักษรใดต่อไปนี้ ไม่ได้อยู่ในมาตราตัวสะกด คำแม่กฎ
ตัวเลือกที่หนึ่งจอจาน
ตัวเลือกที่สองชอช้าง
ตัวเลือกที่สามทอทง
ตัวเลือกที่สี่ รอจุฬา
ภาษาไทยปสี่ผมคิดว่าไม่ยาก

ข้อสี่ รอจุฬาเป็นแม่กล
ส่วนตัวเลือกอื่นเป็นแม่กดครับ
ตัวเลือกที่สี่ครับรอจุฬาครับ
ตัวเลือกที่สี่รอจุฬาครับ

แผนจะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

แล้วจะเลือกเรื่องไหนให้พี่มะเหมียวขึ้นมาตอบ

เรื่องสมาชิกในบ้าน
เรื่องไทยรัฐทีวี

ทำไมเลือกจ๊ะอาสยามให้พี่เหมียว

แล้วก็เต้นครับ

แผนเต้นให้ดูสิเต้นแบบพี่มะเหมียว

จ๊ะอาสยามนะขอเชิญป้าเหมียวมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

ถ้าสมมุติว่ามีเพลงมาอะไรอย่างเงี้ย งั้นต้องระวังเตรียมตัวระวังตรวจเช็คกันดังใช้มาตรการใช้มาตรการ

ถ้าพร้อมแล้ว คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ซิงเกิ้ลแรกของจ๊ะ กับค่ายอาสยามคือเพลงใด
ตัวเลือกที่หนึ่งนิสัยฉันเปลี่ยนตามสันดาลเธอ
ตัวเลือกที่สองคันหู
ตัวเลือกที่สามเห็นนางเงียบฟาดเรียบนะคะ
ตัวเลือกที่สี่มีทองท่วมหัวไม่มีผัวก็ได้
ชอบพี่จ๊ะอาสยาม หนูชอบฟังเพลงเห็นหน้าเงียบๆฟาดเรียบนะคะ

ถ้าพร้อมแล้วมะเหมียวเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ

ตัวเลือกที่สามเห็นนางเงียบฟาดเรียบนะคะ
หนูจะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไป

ดอกไม้แล้วจะเลือกเรื่องไหนให้ยายดอกไม้มาตอบ
ตอนนี้เหลือด้วยกันอีกสองเรื่องเลือกดีนะ
คือเรื่องสมาชิกในบ้านและเรื่องไทยรัฐทีวี

ทำไมเลือกสมาชิกในบ้านให้ยาย
เขาอยู่คนเดียวค่ะ เขาอยู่คนเดียว
สมาชิกในบ้านเพราะว่าเขาเป็นสมาชิกหนึ่งในนั้น
แล้วเขาก็เป็นสมาชิกเดียวในบ้านนั้น

ขอเชิญยายดอกไม้มาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
ดอกไม้นะครับก็ได้รับเรื่องสมาชิกในบ้านนะฮะ
ป้าป้าตอบทีละข้อนะ
ตอนนี้ป้าอายุเท่าไร

ป้าเกิดที่ไหนป้าเกิดปีมะเมีย
ปกติไปทำบุญวันเกิดไหม
ไม่ได้จัดวันเกิด

วันที่ยี่สิบเดือนมก

คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
วันเกิดของป้าดอกไม้ปี สองพันห้า

ตัวเลือกที่สองวันเสาร์
ตัวเลือกที่สามวันอาทิตย์ ตอนกลางวัน
ตัวเลือกที่สี่วันจันทร์

วันเกิดของผมปีที่แล้วเนี่ย

แต่ปีนี้เกิดตรงวันอาทิตย์

ปีนี้ต้องกับวันอาทิตย์

วันอาทิตย์
เอาละครับคุณผู้ชมครับสี่ข้อผ่านไปแล้ว

ถ้าเผื่อว่าไม่พลาดเลยแม้แต่ข้อเดียว

จากจังหวัดสมุทรปราการจะสามารถ
คว้าทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาทได้หรือไม่เป็นกำลังใจกันนะครับ

โจทย์คำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือ ตำส้มตำสองครกภายในเวลาสามนาที
ป้าทองบนทำได้